คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องศึกสายเลือดระหว่างพี่กับน้อง
พี่น้องสองคนนี้ตั้งวงดื่มเหล้าเขาก็นั่งอยู่ในวงเดียวกัน
ดื่มเหล้ากันไปสุดท้ายเมานะฮะฝ่ายพี่พังปากว่าน้องนะ
ไม่ชอบเลยไอ้ขี้ยาเนี่ยน้องก็พูดมาคำนึง
ถึงแม้กูจะขี้ยาก็ไม่ได้ขอเงินมึงนี่
นี่นะเป็นประโยคที่พูดในวงเล่า
สุดท้ายคุณผู้ชมพี่เนี่ยไปเอาเสียมฟาดหัวน้องตายคามือนะครับ
ไปติดตามไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ ค่ำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ตำรวจสภสองจังหวัดแพร่รับแจ้งเหตุฆ่ากันในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลห้วยไม้อำเภอสองจึงประสานเจ้าหน้าที่พอถอและกู้ภัยรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นโคกวัวพบศพนายสิงห์ชันเนตรแก้ววัยห้าสิบสี่ปี
เลือดอยู่กลางลานโดนตีด้วยด้ามเสียมจนกระโหลกยุบ
ใกล้กันพบไม้ด้ามเสียมมีคราบเลือดเกลอะกลังตกอยู่
พร้อมของกลางผ้าขาวม้าเปื้อนเลือดและรถมอเตอร์ไซค์ผู้ตาย

ส่วนคนร้ายคือนายลิขิตเนธแก้ววัยห้าสิบแปดปี
เป็นพี่ชายแท้ของสิงคาน
หลังเกิดเหตุรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่บ้าน
เปิดปากสารภาพว่าฆ่าน้องชายกับมือ
อ้างไม่พอใจที่น้องติดยา

ก่อนเกิดเหตุตั้งวงกินเหล้าจึงพูดสอน
แต่โดนน้องสวนกลับด้วยคำพูดไม่ดี
จึงพลั้งมือฆ่า
เป็นอย่างถึงทำร้ายคนนะเจ้า มันคนมาดี ไปขี้ยา อ๋อ เขาทำร้ายเขาก่อนเขาเจ้าหรือว่าจะได สุภาพรน้องสาวของทั้งคู่
ให้การบอกพี่ชายทั้งสองมักมีปากเสียงกันเป็นประจำ
เย็นก่อนเกิดเหตุทั้งคู่นั่งกินเหล้ากัน
พอเล่าเข้าปากเริ่มมีการปะทะคารมกัน
พี่คนโตพูดขึ้นมาในธรรมนอง

ทำให้พี่คนรองสวนกลับออกมาว่า
ถึงจะขี้ยาแต่ไม่ได้ขอเงินมึง
ตนจึงเข้าไปแยกขอให้เลิกรากัน
แต่เหตุการณ์มาพีคตอนที่พี่คนรองขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน

พี่คนโตยังขี่รถตามมา
จนถึงขั้นลงไม้ลงมือ
ไปเอาน้ำที่บ้านเพราะนี่มันบ่มีน้ำใจ อืมไปเอาน้ำที่บ้านก็เลยจะนั่งกินเหล้าด้วยกันก็จะมีปัญหา แต่คนที่ฆ่าแกน่ะ อู้กับเพื่อนแกคนว่าบ่ชอบไอ้ขี้ยาบ่ชอบไอ้ขี้ยาแล้วคนที่ตายก็เอิ้นว่าแล้วไอ้ขี้ยาก็จ้างกูหยังกูจะได้ตังค์มึงมา

ตำรวจคุมตัวนายลิขิตไว้สอบปากคำ
แจ้งข้อหาฆ่าคนตายสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง
มอบศพให้ญาติรับไปดำเนินการ
งานนี้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่บ้าน
ที่มองว่าไม่น่าเกิดเหตุร้ายกับครอบครัวนี้
ด้วยเพราะอายุอนามก็มากพอกัน

คนก่อเหตุเป็นพี่ชายคนที่สาม
ส่วนผู้ตายเป็นน้องคนที่ห้า
สุดท้ายต้องมาเข็นฆ่ากัน
เพราะฤทธิ์สุรายาเสพติด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน